ไม่มีจากวันนั้น
ฉันก็คงไม่มีวันนี้
สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมี ตรงนี้ ฉันรู้ได้
ฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้ว่าเราจะมีวันไหน
เธอคือใจของคนดี

ช่วงเย็นๆประมาณบ่ายสี่โมงแล้วครับสี่โมงกว่า
ก็ไปเจอกับพี่ตำรวจ
เห็นเขาเล่นดนตรีอยู่เล่นดนตรีเปิดหมวกอยู่
แล้วก็ขอรับบริจาคสิ่งของ
นะครับ เพื่อนำไปบริจาคที่โรงเรียนนะครับ
ที่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่ง อ่าที่ผมเอะใจเลยเนี่ย
ก็คือทางพี่ตำรวจเขาเนี่ยแต่งชุดเป็นตำรวจเลย
ผมไม่ค่อยเห็นว่าเออ อ่าส่วนใหญ่จะเป็น น้องนักศึกษา
น้องนักศึกษาซะมากกว่าอันนี้ก็จะเห็นตกใจว่าเออ
ตำรวจเราก็พอหลังเลิกงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มา เอ่อ
มาทารับบริจาคมาร้องเพลงเปิดหมวกรับบริจาคสิ่งของ
เพื่อนำไป บริจาคยังโรงเรียนที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็คือผมรู้สึกเออ รู้สึกว่าดีมากว่าสังคมอ่า
มีคนดีดีมีตำรวจดีดีอยู่เยอะก็ผมก็เลยเอ่อ
ใช้สื่อ โซเชียลมีเดียของตัวเองอะครับก็เลย
ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง ไอ จี ด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลย
มันก็เลยเป็นไวรัลขึ้นมาเพราะว่าผมก็อยากอยากให้เห็นว่าเออ
ตำรวจไทยดีๆมีเยอะ เขาชื่อพี่ดอนแล้วเขาก็เล่นได้มาประมาณสามอาทิตย์
แล้วแหละก่อนหน้านี้คือเขาเขาก็เคยทำทำเกี่ยวกับโครงการอย่างเงี้ยครับ
เป็นเป็นจิตอาสาเขาก็ไปช่วยมีไฟป่าก็มีก่อนหน้านี้เขาเคยทำนะครับ
คือแกทำมานานแล้วโครงการเรื่องจิตอาสาแกทำมาประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
แกทำมาเจ็ดปีเนี่ยแกก็ไปหลายที่มีตลาดตลาดนัดบ้าง
ก็มีตลาดนัดก็จะเป็นของอาจจะมีของตำรวจเพื่อรับบริจาค
เพื่อนำไปซื้อหมวกกันน็อก อันนี้ก็คือเป็นโครงการของตำรวจด้วย
แล้วก็มีทางลูกค้าเนี่ยเวลาเวลาเขาเห็นปุ๊บเนี่ยว่า ว่า
ว่าเป็นตำรวจว่าเป็นตำรวจจริงมารับบริจาคจริงอย่างนี้นะครับ
แล้วมันก็จะมีลิสต์รายการที่ที่ชัดเจนเนี่ยมันก็
มันทำให้ลูกค้าเขาเออรู้ว่าบริจาคแล้วอะไรที่โดนตรงจุดจริงๆ
อย่างเช่นเป็นเครื่องกรองน้ำอย่างเงี้ยครับ หรืออุปกรณ์กีฬา
แล้วก็นำมาวางให้พี่พี่พี่ดอนเขาครับ
ขอบคุณครับทุกรอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคย
แค่ไหนที่ฉันจะงานมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า